สำหรับคำอ่านวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญนะครับว่าพลเอกประยุทธ์นะครับไม่สิ้นสุดการเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับกรณีพักบ้านพักหลวงครับซึ่งเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาครับศาลรัฐธรรมนูญนะครับได้อ่านคำวินิจฉัยออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับท่ามกลางบรรยากาศในตอนนี้นะครับผมพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศนะครับสื่อมวลชนนะครับก็คงยังปักหลักและก็กำลังพิมพ์ข่าวนำเสนอคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญนะครับซึ่งหลังจากนี้ครับจะมีความชัดเจนนะครับว่า

รยากาศทั้งหมดล่าสุดนะครับหลังที่หลังจากที่ศาลรัฐธรรมนูญนะครับอ่านคำวินิจฉัยเสร็จสิ้นครับครินทร์ กมุลโยธินผู้สื่อข่าวไทยรัฐ ทีวีรายงานครับครับ